ดูที่สมุทรประการบ้างค่ะช่างรับเหมาต่อเติมบ้าน
มาพูดจาก่อกวนทั้งที่ก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะคะ
ที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือชายคนนี้เนี่ยคว้ามีดปังตอน
มาวิ่งไล่ฟันตัวเองแล้วก็ลูกชายก็เลยชักปืนออกมา
ยิงเสียชีวิตกลางตลาดสดเลยค่ะเหตุยิงกันครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มของคืนที่ผ่านมานะคะ
ที่หน้าตึกแถวเลขที่ หนึ่งห้าแปดสี่ทับสองหนึ่งหนึ่ง ซึ่งเปิดเป็นร้านขายอาหารทะเลสดช่วงกลางซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเก้า
ที่ตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ที่เกิดเหตุก็พบร่างของนายสุรชัยชูเกตอายุ สามสิบสาม ปี สภาพศพก็คือถูกยิงด้วยปืนเข้าที่ท้ายทอยหนึ่งนัด
หลังหูซ้ายขวาทะลุซ้ายหนึ่งนัดคอหนึ่งนัดและแขนขวาหนึ่งนัดค่ะ
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ที่ตึกของต่างๆแผงอาหารทะเลกระจัดกระจายเสียหายค่ะ
ซึ่งก็มีชาวบ้านที่ไปเลือกซื้ออาหารทะเลเนี่ยถูกรถชนบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคน
จากการตรวจสอบรถคันนี้พบว่ากระจกประตูฝั่งซ้ายมีรอยกระสุนเจาะทะลุหนึ่งรู
บานกระจกประตูฝั่งคนนั่งเนี่ยก็แตกละเอียดนะคะ
ภาพในรถเนี่ยยังพบคราบเลือดกองอยู่ที่พักเท้าฝั่งเบาะข้างคนขับ
ก็มีปังตอวางอยู่หนึ่งเล่ม ห่างไปประมาณห้าสิบเมตร
ซึ่งเป็นลานจอดรถอยู่ตรงข้ามกับร้านอาหารทะเลนี้
ก็พบปลอกกระสุนขนาด เก้า มม ตกอยู่ สี่ ปลอก
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ ส่วนผู้ที่ก่อเหตุนี้
ทราบชื่อต่อมาคือนายชาติชายเครือพานิชวงศ์หรืออ้วนอายุหกสิบเจ็ดปี
ทราบว่าเขาถูกผู้ตายใช้มีดฟันที่จมูกจนบัดเจ็บ
ลูกชายก็เลยขับรถพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสำโรงการแพทย์
ต่อมาเจ้าหน้าที่จึงเดินทางไปอายัดตัวเนี่ยแหละค่ะและนำไปสอบสวนที่สภ.สำโรงเหนือ
นางสาวพรเพ็ญรัตนาเรืองอายุ สามสิบหก ปี คนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ ก็เล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุตัวเองและนายนรงศักดิ์ แพ้ติตาอายุ สามสิบสาม ปีสามี และนายสุรชัยผู้ตายรวม สาม คน
ก็นั่งเล่นกันอยู่ที่ลานจอดรถข้างตลาดนี่แหละ
ระหว่างนั้นนายอ้วนขี่รถจักรยานยนต์มาหาสามีตนเองแล้วก็ต่อว่า
เรื่องที่สามีเนี่ยไปขโมยฝาท่อระบายน้ำทำให้รถถอยออกลำบาก
แล้วจู่นายสุรชัยซึ่งไม่เคยรู้จักกับนายอ้วนมาก่อนเลยนะคะ
ก็เดินเข้าไปหาแล้วก็พูดหยอกล้อว่าเดี๋ยวจะขโมยฝาท่อเพิ่มอีก
อ้วนเลยไม่พอใจแล้วบอกกับนายสุรชัยว่าเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมา
ไปไม่นานในอ้วนวนกลับมาอีกรอบที่สอง
บอกกับนายสุรชัยทำนองว่าจะให้คนมาอุ้ม
ทำให้นายสุรชัยเริ่มหวาดระแวงแล้วก็ต้องขอตัวกลับบ้านเลยนะคะ
แต่จังหวะที่นายสุรชัยกำลังจะขับรถออกไป
ในอ้วนเนี่ยพาลูกชายขับรถกระบะมาประกบข้าง
เรียกนายสุรชัยลงมาคุยแล้วมีปากเสียงทะเลาะกันค่ะ
ขั้นลงไม้ลงมือก่อนที่นายสุรชัยจะใช้มีดไล่ฟันในอ้วนและลูกชาย
ตนเองและสามีก็พยายามจะเข้าไปห้ามนะคะ
นายสุรชัยเห็นว่าในอ้วนพกปืนมาด้วยก็เลยพยายามจะหนีขึ้นรถ
แต่จังหวะที่รถกำลังออกตัวค่ะปรากฏว่าในอ้วนเนี่ยชักปืนยิงใส่หลายนัด
ก่อนที่รถจะวิ่งพุ่งเข้าไปชนแผงอาหารสดซึ่งตั้งอยู่ที่หน้าตึกแถว
แล้วก็เข้าไปอัดก๊อปปี้อยู่ในตึกแบบนี้นะคะ ส่วนตัวในอ้วนผู้ก่อเหตุยอมรับว่า
เขาลงมือยิงนายสุรชัยจริงเพื่อป้องกันตัว ประกอบกับโมโหที่นายสุรชัยเอามีดจะมาฟันตัวเองกับลูกชายค่ะ
ก็เลยพลั้งมือยิงไปถึงสี่นัด เขาเนี่ยเขาบอกว่าเขามีอาชีพรับเหมาต่อเติมบ้าน
ไม่เคยรู้จักกับผู้ตายมาก่อน วันเกิดเหตุเนี่ยที่ไปตักเตือนนายณรงค์ศักดิ์เพราะว่าเป็นลูกน้องเก่าอะนะคะ ก็ตักเตือนเรื่องที่มาขโมยฝาท่อระบายน้ำบริเวณลานจอดรถ รถมันถอยเข้าออกลำบาก แต่ระหว่างนั้นนายสุรชัยกลับเข้ามาพูดก่อกวนทั้งๆที่ก็ไม่ได้รู้จักกันค่ะ กระทั่งพอตัวเองกลับมาที่เกิดเหตุอีก เห็นนายสุรชัยกำลังจะขับรถออกไป ก็เลยเรียกให้จอดเพื่อขอดูท้ายรถ
ว่ามาขโมยของไปหรือเปล่า จังหวะที่นายสุรชัยลงมาจากรถ ตัวเองเนี่ยสังเกตแล้วว่านายสุรชัยซ่อนอะไรไว้ด้านหลัง จากนั้นนายสุรชัยง้างมีดฟันเข้าที่หน้าตัวเองค่ะ เข้าที่
จมูกเย็บกว่าสิบเข็มระหว่างนั้นลูกชายเห็นก็เลยเข้ามาช่วยก็ถูก
ฟันที่ศีรษะหนึ่งแผลตัวเองเลยโมโหค่ะตัวเองก็เลยต้องชักปืนออกมา
ยิงนายสุรชัยนะคะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยลืมขึ้นลำ พอนายสุรชัยเห็นก็เลย
รีบวิ่งขึ้นรถจะหลบหนีไป ก็เลยรีบขึ้นลำปืนอีกครั้ง
ก่อนจะเจาะยิงทะลุกระจกฝั่งคนขับไม่รู้หรอกค่ะว่ากระสุนไปโดนที่ไหนบ้าง
รถของนายสุรชัยก็พุ่งไปชนกับร้านอาหารทะเลสด ส่วนตัวเองก็ขับรถพาลูกชายไปส่งโรงพยาบาล
และเจ้าหน้าที่ก็มาควบคุมตัวในภายหลังนะคะเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ต้องการจะหลบหนีแค่มารักษาบาดแผลที่บาดเจ็บ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะทำการสอบปากคำพยานแวดล้อมอย่างละเอียดเพื่อรวบรวมหลักฐาน แล้วก็แจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ